คู่เอกนะครับนำรายการต่างศึกต่างสายครับฟ้าสถานนำ
แสงก่อสร้างจากกลุ่มบ้านพลเมืองดีครับท้าดวลกับรุ่นน้อง
ก็คือฉลามศึกสควานิสังรอดหรือว่าโชชัยเดิมนะครับ
ช่วงต้นจังหวะฝีมือมาครับแต่ว่าฉลามศึกนั้น
เหลี่ยมเป็นรอนะครับมุมน้ำเงินเดินเดินแล้วเตะ
จากนั้นครับเดินเร็วขึ้นแล้วก็ยิ่งเดินยิ่งโดนนะครับ
ไปเข้าทางสถานฟ้าดักออกแข้งแทงเข่า
หนักสวยครับก็คุมเกมการชกครบห้ายก
ชนะขาดลอยครับแจ้งเกิดสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนผลการชกนะครับในคู่ที่เหลือนะครับ
ก็จะมีทางระคังทองสิทธิอิติสุขโตนะครับเหลี่ยมดีกว่าชนะแสงตะวันเกียรติกำธรยิม
ยวเนี่ยมาแบบประหยัดอาวุธนะครับแพ้คะแนนเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์
ไม่เอกฉันหนึ่งต่อสองเสียงต้องมีภาคสามนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ทางชนะเพชรนะครับ
รับรางวัลอัดฉีดจากกาวซิเมนจระเข้เขียวไป สามพัน บาทด้วยกันครับ